ดูอาการเจ็บป่วยของคนบางคนที่เขาไม่รู้สาเหตุว่ามาจากอะไร
ที่นี่ครับเขาก็เลยต้องทำพิธีแก้อาการเจ็บป่วย
ที่ไม่ทราบสาเหตุเขาทำกันอย่างไรไปดูฮะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยเขาไม่ได้มารำกันเล่นนะ
เกลมอฟังแล้วงงเอ๊ะเกลมอมันคืออะไร
มันเป็นภาษากุยครับ คำว่าเกลเนี่ยก็คือเล่น ค่ะ
ส่วนคำว่ามอก็คือผีบรรพบุรุษ เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการรักษาอาการเจ็บป่วย
ตามความเชื่อของคนในชุมชนชาวกุยจังหวัดสุรินทร์
คือด้วยความเชื่อนะฮะว่ามันเป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ
ที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ
ความเจ็บป่วยของชาวบ้านสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อว่า
อาจจะมาจากสาเหตุในการไปลบหลู่เจ้าที่เจ้าทาง
หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าไม่เคารพต่อผีบรรพบุรุษ

ท่านก็เลยลงโทษลงทันให้เกิดอาการเจ็บป่วยไง

มันเป็นความเชื่อของคนโบราณของชาวกุย

โอ้โหเนี่ยฮะก็มีเครื่องเส้นไหว้มาขอขมาลาโทษ

หมอทรงจะบอกว่าต้องเล่นมอหรือเกลมอแก้บนถึงจะหาย

ก็เลยมาร่ายรำกันแบบนี้ครับ
มันเป็นพิธีกรรมแบบโบราณจริงนะ
เพราะฉะนั้นนะฮะหาดูได้ยาก
วันนี้เราได้เห็นภาพนี้จากในติ๊กต๊อก

ก็เลยนำมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ
ต้องขอขอบคุณภาพนี้จากติ๊กต๊อกที่เขาใช้ชื่อว่า

แต่ยังไงขอขอบคุณที่มาแชร์ความรู้กันนะจ๊ะ
โอ้โหต้องบอกว่าในติ๊กต๊อกนี้มีความรู้เก็ดเล็กเก็ดน้อยนี่เยอะแยะนะ

ก็จริงก็มีเรื่องราวสาระความสนุกความบันเทิงเยอะแยะ
ถ้าเราเจออะไรดีก็จะรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมเนาะ